นานทีจะใส่มาแบบนี้มันเลยเต้นไม่ค่อยออก
ที่บัตรเชิญด้านในได้เลยนะครับ เจอกันครับ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม เข้มคิดถึงจังเลย เข้มก่อน
มีพลังของดี ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแล้ว

เดี๋ยวเขาจะเก็บเอาไปนอนฝันไม่ดี
โยกนิดนึงก็ได้ค่ะขอโยกหน่อย

นี่น้องจอร์จเวอานะคะขอ
ให้น้องจอเต้นให้ดูสักทีหน่อยได้ไหม

พี่เชอรี่ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่คอย support นะครับ

ขอบคุณครับ ไม่มีหนุ่มคนไหนกล้าเต้นแรงเลยนะคะ

หนึ่งสอง ไม่ต้อง ก็เท่านี้แหละ

อยากเป็นพี่ทอย

เออเออเออพอ